คุณผู้ชมบ่ายแบบนี้นะคะใครยังไม่ได้ทานข้าว

ตามมาได้เลยค่ะเรือนขวัญของเรานะคะไปบุกครัวของอาต้อย
ต้อยหมวกแดงของเราพี่ต้อยหมวกแดงของเราเนี่ยค่ะ
กับเมนูสุดแซ่บจะเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ
เชฟกระทะเหล็กยังต้องชิดซ้าย
มาเตอร์เชฟยังต้องชิดขวา
เมื่อเจอกับเชฟหมวกแดง

ไหนขอมาลำ อ้ายอ้ายขอหมอลำจักหน่อยแน่
จังมาพ่อซ้ำนี่เนาะซ้ำนี่ละพ่อไว้
สะก่อนลำบ่เป็นน้ำมันสีเดือดร้อน
ขอลาจรไปก่อน

จากหมวกแดงในตำนาน

เชฟป้อยหมวกแดง

วัสดีค่ะ สวัสดีน้องขวัญครับ
จากช่วงโควิดงานหดพี่ต้อยกลายมาเป็นเชฟจำเป็น
ทำอาหารจนขายดิบขายดี
เนื่องจากเป็นอาหารอีสานรสชาติบ้าน
เน้นเครื่องปรุงหลักเป็นสมุนไพร
ทำให้ถึงเครื่องเข้มข้น
ซึ่งวันนี้จัดทั้งเมนูนึ่งปลาต้มไก่บ้านและตำบะคุง
แน่นอนครับวันนี้น้องขวัญครับทีมงานไทยรัฐ
มาเยี่ยมมาเยือน มายาม จ้ะ
แน่นอนต้องมีเมนูที่แบบว่าเพื่อ

ปลา ปลานิลนะครับปลานิลนะครับเราจะนึ่งสมุนไพรนะครับ

วันนี้หมักมาแล้ว เจ็ดถึงแปด คืน

หมักสักคืนอร่อยแน่นอน
จากนั้นใส่ผักตามที่ชอบ

ต้มไก่บ้านต้องบอกก่อนนะคะว่าสองเมนูนี้ขายดีที่สุดในร้าน
ลับอยู่ที่ตรงไหนไปฟังจากปากพี่ต้อยหมวกแดงค่ะ
ไก่ธรรมดาไม่ได้เราต้อง เป็นไก่แบบไก่บ้าน เออ ครับไก่บ้านครับ

เนื้อมันจะแน่น และพวกพวกอ่าพวกกระดูกพวกอะไรมันจะ กลมกล่อมนะครับความอืมอ่า
ความนัวของ เนื้อไก่มันจะไม่เหมือนไก่พวกไก่ อ่า

เมียเรากับหนังไก่อันไหนเหนียวกว่ากัน โอ้เมียเหนียวกว่าเยอะ

แหม ตอบแบบนี้ยังมีชีวิตอยู่ไหมคะ

โอ้โหนอกจากใช้ไก่บ้านแล้วยังมีเคล็ดลับที่การหั่นไก่
สับครั้งเดียวให้ขาดชั่วเพื่อกระดูกจะได้ไม่แตกจ้า
เหลือเมนูสุดท้ายส้มตำปูปลาร้าเรือนขวัญขอโชว์ฝีมือเอง
ต้อยหมวกแดงถึงกระทำหน้าตกใจกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินค่ะพี่
ครกนั่นนอนถนัดเหลือเกินฟังแล้วเพลิดเพลิน อยากกินแล้ว ตำอะก็ดีแต่ไม่ตำอะ

ครบจบสามเมนูใครอยากกินฝีมือพี่ต้อยก็ต้องอดใจไว้หน่อยนะคะ
เพราะพี่แกไม่คิดจะเปิดร้านอาหารแบบจริงจัง
เนื่องจากร้านอาหารรายละเอียดค่อนข้างเยอะกลัวไม่มีเวลาบริหาร
แต่จะรับเปิดออเดอร์เป็นครั้งคราวไปสามารถติดตามกันได้จ้า
แต่ที่ติดตามได้ไม่ต้องรอคือผลงานเพลงใหม่ล่าสุด
เป็นเพลงสนุกสไตล์ต้อยหมวกแดงที่ได้ในทุนน่าคุ้น
ได้พี่เจเน็ตเขียวมาทำเพลงให้
เพราะด้วยความสนิทชนิดที่ว่าชวนกันไปลงหน้าหน้าทองมาแล้วด้วยล่ะค่ะ
เพลงใหม่ของตอยหมวกแดงชื่อเพลงว่า ใจแตกตอนเฒ่า
แปลเป็นไทยว่าใจแตกตอนแก่
ย้อนมักสาว เด็กน้อยนักเรียนขึ้นใหม่ เฮ้ย
สร้างบ่เจอตั้งแต่ละเป็นบ่าวไว้ใส
แต่มันก็บ่ทันสายในเมื่อหัวใจเราคิดตรงกัน

ซิงเกิ้ลใหม่ในยุคสมัยที่เปลี่ยนไป
มีคลื่นลูกใหม่มาแรงจากคนเคยอยู่ในกระแส
มาวันนี้มีวิธีปรับตัวอย่างไร
ฟังคำตอบจากพี่ต้อยหมวกแดงกันค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นน้องวิวัฒนาการของแต่ละคน

งั้นเราก็ต้องทำเพลงให้เป็นแบบเอกลักษณ์ของเรา
สไตล์ของเราให้มันเป็นลายมือของเรา
ให้แฟนเพลงในแต่ละกลุ่มในแต่ละยุค
ในแต่ละสมัยในแต่ละแนวเพลงได้เลือกฟัง

แต่นี่เราจะจัดตั้งให้มันได้ก่อนนะ

ขอถามหน่อยแล้วกัน หมวกเนี่ย เห็นหมวกแดงมาหลายปีแล้ว อยากจะเป

ผมจัดตั้งเพลงใหม่ผมเสร็จนะครับ
ผมจะเปลี่ยนเป็นผมเปลี่ยนเป็นสีส้มเลยเอา

มีงานมีการก็ทักทายกันมาก
ไปซอยไปหยังกันก็ว่ากันไปเนาะ ค่ะ

ใจแตกตอนเฒ่าด้วยครับเด้อ